ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรนะครับกับทีมชาติไทยในการแข่งขัน
รายการนี้คือถ้ามองในมุมที่ว่า
เพราะว่ากวินนี่ก็ถือว่าเป็นมือหนึ่งทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะครับ
แต่ก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องของเอกสารเพราะว่าเรื่องของการขาดหาย

ว่าคุณมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์พอจะเดินทางมารับใช้ชาติ
ถูกไหมล่ะครับเอาว่ากันไปตามเนื้อหาก่อน
รอบสองของเบลเยี่ยมที่จะเริ่มออกสตาร์ทปลายเดือนมีนาคม
ก็สำหรับการแข่งขันในรอบนี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลเบลเยี่ยม
อีกสามทีมรวมแล้วก็เป็นสิบสองทีมจะแบ่งเป็นสองสายสายละหกทีมนะครับ
ซึ่งโอเอชลูเว่นของกวินเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสได้ลงแข่งขันเนี่ยสิบนัดเย่าเยือน
ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทยนะครับก็ให้สัมภาษณ์ว่าหากได้รับโอกาสจาก
เพราะว่าถือว่าเป็นใบเบิกทางแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของทีม

คราวนี้ต้องถามต่อนะครับว่าถ้าไม่มาแล้วเนี่ย
ทางสมาคมจะว่าอย่างไรคุณพาทิศสุภพงศ์ครับ
รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศและโฆษกสมาคมก็บอกนะครับว่า
สมาคมยังไม่รับหนังสือจากสมาคมฟุตบอลของเบลเยี่ยม
เพราะว่าถ้าเป็นสมาคมฟุตบอลแต่ละประเทศต้องติดต่อกันเอง

เพราะว่าต้องรอเอกสารยืนยันว่ากวินมาไม่ได้เพราะอะไร
ถ้าเกิดว่าไม่มีเอกสารตรงนี้มันเป็นปัญหาเลยนะ

แล้วก็พูดถึงว่าพูดคุยกันไม่รู้เรื่องไม่มีเอกสารอะไรแบบนี้
มีสิทธิ์นะครับที่จะถูกปรับแพ้ในการแข่งขันนัดถัดไป

ก็ต้องรอดูว่าทั้งสองฝ่ายจะหารือแล้วก็หาข้อสรุปกันแบบไหนนะครับ
คือปัญหานี้ถ้าเกิดว่านักเตะเจ็บเนี่ยมันก็พอฟังกันได้ถูกไหมครับ
ส่งเอกสารมาแต่ว่าเราเห็นแล้วไงว่าตองไม่ได้เจ็บไง
ดังนั้นถ้าเกิดจะเก็บไว้ใช้เนี่ยคงจะเป็นเรื่องพอสมควร
มิรวรรณรายวัชก็มองนะครับว่ากวินเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด
แล้วก็เหมาะจะรับบทบาทกัปตันทีมชาติไทยก็เลยอยากจะใช้งานนี่แหละ
เพราะทางรายวัชก็บอกเองแล้วสมาคมถามว่าจะเรียกตัวหลักมาเล่นไหม
ทั้งเจอุ้มมุ้ยตองรายวัฒน์บอกว่าเอามาเลย
เอาล่ะเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับกวินไหมนะฮะ
แต่นอกจากนี้เรื่องของข่าวดีของนี่แหละครับ
เหล่าบรรดาโอตะแล้วก็อะไรนะโอชิใช่ไหมมีทั้งโอตะโอ
คือโอตะก็เป็นชื่อเรียกว่าแฟนคลับที่ข้างคล้าย
แต่ว่าในไส้ในเนี่ยก็จะมีโอชิที่แตกต่างกันไป
ใช่มันจะมีหลายประเภทออกไป โอ้เอาละมีหลายประเภทนะ

เกอร์กรุ๊ปชื่อดังที่จะมาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในศึกฟุตบอล
ไล่เลียงรายชื่อมีใครกันบ้างคุณวรปัตรคุณเป็นแฟนคลับไม่ใช่เหรอ?
โอ้โหก็ไม่ถึงขนาดพันแท้เลยครับก็มีน้องเนยน้องน้ำหนึ่งนะ
ตาหวานน้องเปี่ยมมิวสิกน้องออนแล้วก็น้องแคนนะครับ
มาช่วยเชียร์คนไทยอันนี้เป็นเจ็ดคนที่อยู่ในคลิป
แต่ผมจำไม่ได้ว่าที่เป็นสิบหกคนที่อยู่ในซิงเกิลเนี่ยที่จะมาร้องเพลงที่งานเนี่ย

บนะครับ ไปลองฟังเสียงหน่อยครับ ยังไงเราก็
ใจทุกอย่าง ใช่ เสมอค่ะ แน่นอนเป็นคนชาติไทยแล้วต้องเชียร์ทีมไทยสิคะไทยแลนด์ปูนปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ อ้าวไทยแลนด์ปูนปูนนะครับอะ ตามเชียร์กันได้นะครับ
อย่าลืมแล้วก็มาตามเชียร์ผ่านทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีได้ด้วย

ในครั้งนี้นะครับวันที่ยี่สิบสองมีนาคม
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ
ผู้ชนะในวันที่ยี่สิบสองจะเข้ามาชิงชนะเลิศ
ส่วนผู้แพ้ในวันที่ยี่สิบสองก็จะไปชิงอันดับสามกัน
คู่แรกก็ชิงที่สามนะครับแข่งในเวลา สิบหกนาฬิกา
ส่วนคู่ชิงในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีทั้งสี่แมช

ก็ย้ำกันให้ไปหาซื้อกันได้นะครับ
บัตรเข้าชมแบบวันเดียวหรือว่าเหมาเลยทั้งสองวันนะครับ